มาดูเรื่องนี้กันนะฮะแม่พาลูกชายตัวน้อยวัยสองขวบเข้าไปอาบน้ำอาบท่าในห้องน้ำ
อาบน้ำอยู่ดีโอ้โหต้องวิ่งหนีออกมาสุดชีวิตเลยนะครับ
เพราะในห้องน้ำมีอะไรอยู่นี่เดี๋ยวพาเลยพาไปดูนะครับ
เพราะว่าพอวิ่งหนีออกมาแล้วต้องมาบอกสามี
สามีก็เข้าไปด้อมมองดูในห้องน้ำซิมันมีอะไรอยู่ในนั้นและถ้า
มันเลื้อยออกมาหลบอยู่ตรงนี้แล้วนะครับใต้ตู้เย็น เจ้าหน้าที่พยายามค้นหาเนี่ยใช้เวลาประมาณสักสิบนาทีคุณ ใช่กว่าจะเจอมันอยู่ใต้ตู้เย็น อ่า โอ้ยมันเข้าไปอยู่ข้างในเลยนะ
ต้องใช้ความระมัดระวังเดี๋ยวดูนะตัวของเจ้าของบ้านก็ส่องไฟ
และ เห็นแล้วนะครับ นี่เราก็ ส่องกล้องเข้าไปดู อุ้ยมันเลื้อยๆอยู่นะฮะ อุ้ย ตรงลูกศรอะว้าย
แล้วก็ได้ยินเสียงไหมฟ่อมันโผล่หัวออกมาแล้ว ออกมาแล้วคุณเห็นหัวมันไหม
ข้างล่างตรงนี้เหรอ ใช่เนี่ยหัวมันออกมาแล้ว หัวออกมาแบบนี้เดี๋ยวสักพัก
มันจะออกมาทั้งตัวครับและทั้งตัวแบบนี้มันดุด้วยครับ
มันชูแม่เบี้ยมันขู่เจ้าหน้าที่ แต่ถามว่าเจ้าหน้าที่เขามีความชำนาญโอ้โห
อย่าเลื้อยไปเร็วอย่าเลื้อยไปเร็วเนี่ยนะฮะสุดท้ายสามารถจับมันได้นะคุณนะมันเนี่ยโอ้โห อะไรนะแผ่
คิดดูสิตอนที่แม่กับลูกเข้าห้องน้ำแล้วเจอแบบนี้
คือเจ้าของบ้านก็คือนายสุรพัฒน์ก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าโอ้โหได้ยินเสียงภรรยาตะโกนเรียกผม
บอกว่างูงูช่วยหน่อยช่วยหน่อยแล้วภรรยาก็อุ้มลูกน้อย
ซึ่งพาไปอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำออกมาจากห้องน้ำ
ภรรยาเล่าให้ฟังบอกว่าตอนแรกคิดว่าเสียงไอ้ฟู่ฟู่เนี่ยเป็นเสียงไอ้ฝักบัว
มันไม่ใช่มันเป็นงูที่อยู่ในห้องน้ำนะฮะ
ทีนี้ตัวสามีก็วิ่งเข้าไปดูในห้องน้ำ
หางูตัวนี้ไม่เจอก็เลยคิดว่ามันต้องมาหลบซ่อนตัว
อยู่ในห้องครัวแน่ก็เลยมาดูใต้ตู้เย็น
ก็เจอจริงก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างสระบุรีให้มาช่วยจับนะครับ
ส่วนบ้านหลังนี้คือบ้านเล็กที่ สี่สิบหก ไม่บอกบ้านเล็กที่ไม่ได้เลย

อยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลโคกสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะฮะ
โชคดีนะทั้งแม่และลูกปลอดภัยไม่ถูกงูเงี้ยวเขี้ยวขอนี่มันฉกเอานะ